ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมมาเจอเจอกันนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้มีข่าวหลายเรื่องเลยที่น่าสนใจ
ก็มีเรื่องของอัญญากรรมเหมือนเดิมอุบัติเหตุก็มีมากมาย
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นอย่างข่าวแรกวันนี้เนี่ยที่อยากจะพูดถึง
ซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่ปอนเป็นคนเล่าเรื่องของหญิงสาวคุณแม่
ที่เข้าไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
คือจริงเป็นการลักเล็กขโมยน้อยเท่านั้นเอง
แต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นประเด็นใหญ่
เพราะว่าคุณแม่รายนี้เนี่ยพอโดนพนักงานจับได้คือใช้มีดแทง
แล้วก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหตุที่ใครติดตามข่าวก็ต้องบอกว่าเศร้าสลดใจจริงๆนะคะ
หลังจากที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ยค่ะผู้หญิงสาวคนนี้นะคะ
แล้วพอถูกพนักงานจับได้เนี่ยค่ะคือเธอหยิบขนม
แล้วก็น้ำกำลังจะเดินออกจากร้านแล้วพนักงานมาห้ามไว้
แล้วก็เลย พอเธอถูกจับได้เนี่ยเธอให้ลูกของเธอนะคะลูกชายเนี่ยกลับบ้านไปก่อน
แล้วตัวเธอเองพนักงานคือยังไม่ให้ออก
อันนี้คือลูกชายของเธอคือพนักงานก็ให้กลับไปก่อนตามที่แม่เขาบอกนะคะ
แต่ตัวผู้ก่อเหตุยังต้องอยู่เพราะว่ารอเจ้าหน้าที่มาดำเนินการ
แต่ระหว่างนั้นเองคือคุณแม่รายนี้ไม่รอค่ะ
หยิบมีดที่อยู่ในชั้นวาง
เนี่ยค่ะแล้วก็ก่อเหตุคือแทงพนักงานแล้วเธอก็วิ่งหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บิ๊กซีมินิมาตรหน้าหมู่บ้านพฤกษายี่สิบหก
ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งกล้องวงจรปิดหลายมุมเนี่ยค่ะจับภาพได้หมดอันนี้เธอวิ่งหนีออกมานะคะ
จับภาพตั้งแต่ตอนที่เธอเข้าไปเข้าไปก่อเหตุจับภาพตอนที่พนักงานเข้ามา
ขอดูในกระเป๋าของเธอที่เธอสะพายอยู่ว่ามีของอะไรบ้างเนี่ยคือของที่เธอขโมย
คือของแค่นี้เองจริงๆมีแค่ขนมของลูก แล้วก็ มีน้ำอัดลมค่ะคือเป็นขนมเนาะ
อย่างนี้ดีกว่านะคะทีนี้พนักงานคนดังกล่าวที่ถูกแทงเนี่ยก็จะมีรอยคือถูกแทงเข้าไปด้านข้างอะแล้ว
ก็เสื้อก็ขาดด้วยชายโครงซ้ายมีบาดแผลเนี่ยค่ะ

เมื่อวานนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกรณพัฒน์ทัพทิมทงชัย
ผู้กำกับสพบางแม่นางสั่งการเลยนะคะ
ให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเพราะว่า

ก็ไปเจอที่ซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดเขตหนองแขมกรุงเทพ
จากนั้นค่ะก็นำตัวเธอไปสอบสวน
ทราบชื่อคือนางสุธารินกลิ่นแก้วหรือรุ้งอายุสามสิบเจ็ดปี
ตัวของผู้ต้องหาเนี่ยก็รับสารภาพ
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอพาลูกชายสองคน
มาหาสามีใหม่ที่บ้านที่ใกล้กับที่เกิดเหตุ

ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเงินไม่มีค่ะ
เลยตัดสินใจเข้าไปขโมยขนมปังและน้ำอัดลมเอามาให้ลูกกิน
แต่ว่าดันถูกจับได้
เธอก็เลยไล่ให้ลูกกลับไปที่บ้านสามีก่อน
เพราะไม่อยากให้ลูกรู้ว่าตัวเองถูกจับนะคะ
แล้วก็ได้ก่อเหตุใช้มีดปอกผลไม้ที่อยู่ชั้นวางนั่นน่ะมา
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกาย
ตั้งใจจะเอามาขู่พนักงานเพื่อเปิดทางหลบหนี

แล้วหลังหลบหนีไปได้ก็กลับไปหาสามีที่บ้าน
ก่อนจะไปทำงานที่ปั๊มแก๊สค่ะ
หลังจากสอบสวนแล้วตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหา
ส่งพนักงานสอบสวนสพบางแม่นางให้ดำเนินคดี
ข้อหาก็คือลักทรัพย์พยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
และล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวผู้ต้องหา
ก่อนนำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดนนทบุรี
ผ่านทางระบบคอนเฟอร์เนสนะคะ

ตลอดเวลาค่ะที่คุมตัวผู้ต้องหาไป

ถามถึงลูกของเธอว่าตอนนี้ลูกเธออยู่กับใคร

ให้แม่ของเธอซึ่งเป็นยายเด็กดูแลไปก่อน
คือตอบเราด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ

มองว่าเห็นใจเธอในมุมนึงว่า
ความเป็นแม่เนอะไม่มีเงินก็อยากจะซื้ออะไรให้ลูกกิน

แต่ในส่วนของความผิดต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ